ที่จริงแล้ววันศุกร์นี้ผมจะต้องไปประกันตัวในผลนะครับ แต่เมื่อวานท่านผู้การเนี่ยมาแถลงว่า
ได้ส่งไปที่สถาบันกรยาแล้วมีเวลา สี่สิบห้า วันในการวินิจฉัยโรค
วันศุกร์ผมเลยไม่ไม่ไม่ได้ไปประกันต้องรอให้วินิจฉัยโรคเสร็จ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผมว่ามีเวลาประมาณหนึ่งเดือน นะครับ
ซึ่งผมเนี่ยจะต้องตามเรื่อง วันนี้เลยมายื่นหนังสือถึงผบตร นะครับ
ก็อยากจะขอความกรุณาจริงนะครับ ทำบุญสักครั้งเถอะ
ท่านได้บุญล้วนๆเลยนะ ล้วนๆเลยนะครับถ้าหากนายฝนนี่ไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย
จริงครับคดีนี้ไม่มีการขึ้นศาลแน่นอน เพราะว่าไปถึงศาลปุ๊บศาลต้องจำหน่ายคดี
เพราะว่าในผลไม่อยู่ในสถานะที่จะต่อสู้คดีความได้ แต่ตาบาปล่ะครับ
ตาบาปที่ติดตัวเขา คดีนี้มีอยู่ประการเดียวครับที่ผมจะทำคือว่า
ต้องให้พนักงานสอบสวนและพนักงานในการสั่งไม่ฟ้องอย่างเดียว
ถ้าสั่งฟ้องแสดงว่านายผลมีมนทิน ก็คือว่าเอ้ยจับผู้ต้องหาได้ปิดคดีได้
นายผลแน่นอน จบ ชาวบ้านไม่นั้นชาวบ้านจะยกมาตั้งสามร้อยกว่าคนเหรอ
มามาที่สพสะยายโสมมาร้องความเป็นธรรมอะ เพราะอะไรอะเพราะเขาว่าในผลไม่ผิดเขาต้องมาเรียกร้องความเป็นธรรมไง
แล้วเราจะให้กระบวนการมันเดินไปโดยที่กระบวนการมันผิด
เมื่อกระบวนการมันผิดเนี่ยคุณจะปล่อย
มันเชื่อถือไม่ได้เด็กพม่ามันก็ถือไม่ให้การสองครั้งไม่ตรงกัน
ผมถามสิถ้าไม่มีพยานถ้าไม่มีคนประท้วงเนี่ยแปดปากมาไหมคนที่เห็นในผลนี่มีไหมไม่มีไง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราจะคุยกันอีกก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือทนายอนันต์ชัยลงไปในพื้นที่นะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมรู้จักชีวิตส่วนตัวของทนายคนนี้เนี่ยก็จะรู้ว่า มีความเข้าใจคนที่อยู่ในลักษณะนี้อยู่พอสมควรเพราะว่าลูกตัวเองเนี่ยเอ่อเรียนต้องใช้คำว่า มีมีอาการออทิสติกแต่ทีนี้ดิ
ฉันต้องให้ตัวทนายอนันต์ชัยเป็นคนอธิบายเองนะคะว่าความหมายนี้มันมันกินความหมายแค่ไหนเพราะว่า มันจะมีคำปะปนอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นขออภัยนะคะดิฉันขออภัยถ้าสมมติใช้คำพูดที่มันมีความเปราะบางสำหรับครอบครัวใดก็แล้วแต่นะคะเช่นเราอาจจะเรียกเขาว่าเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะหรือว่าออทิสติกเป็นเด็กที่

คมได้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วแต่โอกาสของเด็กแต่ละคนนะคะว่าจะได้รับการพัฒนาไปถึงไหนที่เล่ามาแบบนี้ก็คือว่าตอนแรกเราก็สงสัยเหมือนกันเอ๊ะทนายอนันต์ชัยทำไมถึงลงไปในคดีนี้นะคะแต่ทีนี้ในส่วนของข้อมูลเราพอจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นคุณพ่อของน้องที่มีอาการแบบนี้นะคะแต่ในความที่ดูแลลูกมาจนโตเนี่ยนะคะ ก็ยิ่งมั่นใจว่าคดีนี้ไม่น่าจะออก
ครับไปไปพอพอไปกองปราบไปสตชปั๊บก็ไปหาฝนเลย
เพราะว่าผมมีเวลาเจอกับคุณพ่อและครอบครัวนี้วันที่หก

ค่ะ คุณพ่อไปเจอคุณฝนมาแล้วยังไงบ้าง นะฮะ

ก็อย่างที่ทนายพูดนี่แหละเหมือนเหมือนกัน
วันนี้เขายังไงเวลาเขาไม่เจอหน้าพ่อแม่หลายหลายวันเขา
เขายังไงบ้างพอเจอหน้าเราวันนี้คะ
เขาทำยังไงเวลาดีใจของฝนฝนทำ

พอเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก็
แล้วจะเบิกบานนิดนึง
พอจะกลับเข้าห้องอีกก็รู้สึกว่าจะขึ้น
ขรึม น่าจะเป็นสี่
เขาพูดอะไรออกมาไหมคะตอนเจอหน้าพ่อกับแม่

พูดว่า เอาเสื้อมาหรือเปล่า พูดอะไร อ๋อ
เสื้ออะไรเขาจะเอาเสื้ออะไร เขาจะ
กลับบ้าน จะกลับบ้าน จะกลับบ้าน อ๋อเอาเสื้อมาแล้วเอาเสื้อมาให้เขาไหมเขาจะกลับบ้าน ใช่
แล้วเขาพูดอะไรกับแม่ไหมคะ บอกว่าอืมเป็นไร
จะมาจะมา เมื่อไหร่จะมาพากลับบ้านนะป่ะ

รักษาตัวก่อนนะ เขาคิดว่าเขามารักษาตัวตอนนี้

ตอนนี้เขาเขารับรู้แค่ไหนว่าตอนนี้เขา
เขาคือใครเขาเกี่ยวอะไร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

ไม่เคยให้ไป ค้าง นอนเล่นไป เล่นกับญาติมีไหม ไม่มี แล้ว เพราะฉันเขาไม่เคยห่างพ่อกับแม่เลยใช่ไหมคะ มีไหมที่คุณพ่อคุณแม่ไปธุระต่างจังหวัดต้องค้างมีไหมที่ไม่ เจอหน้าฝน แม่ก็ไม่เคย พ่อก็ไม่เคย เไม่ ไม่ไป ไม่ไม่ ไม่ไม่ เพราะ ไม่ห่าง ไม่มี ไม่มี ไม่เคยไปทางจังหวัด ไม่เคย พราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก จนกระทั่งตอนนี้เขาอายุ สามสิบสอง นะคะวันนี้ที่เจอหน้ากันก็คือดีใจ ใช่สามสิบสอง อ่า นี่

ยังไงก็ เซเหมือนกินเหล้ากันนะ เดินเซเซเหรอคะ แล้วเขาบอกไหมว่าปวดหัว มึนเขาพูดออกมาไหมคะ ก็
ทางหมอเขาบอกว่าจะเพิ่งจะนอนตื่นขึ้นมาเขาว่างั้น
ไปปลุกเขาออกมาเหรอ นอกกว่าจะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่รู้
หนาวไหม ก็ไม่ได้

อืมเฉย

ถามคำนึงก็ตอบคำ

แล้วไงอีกแล้วคุยอะไรอีกอยู่บ้าน

ก็ขอตังค์ไปตามทิตตี้กินน้ำทิตตี้อย่างเดียว

กินยาถ้าหากว่ากินยาง่วง

ปวดท้องปวดหัวเนี่ยเคยมีบอกไหมคะ
แต่มีนะเรื่องเรื่องปวดหัวเนี่ยบอก
หมอก็ให้กินกินยาพารา
ส่วนใหญ่เวลาเขาอยู่บ้านเขาคุยกับใครเยอะสุดคะ

พ่อก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ไม่ค่อยพูด
เดี๋ยวหนูไปวัดก็นานเดี๋ยวหนูกลับ
เรียกตัวเองว่าหนูใช่ไหมเรียกตัวเอง คนโน่งั้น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
คุยอะไร อืม เขาไปโรงพยาบาลบ่อยไหมคะคุณพ่อคุณแม่ ก็มันได้ไปเท่าไหร่นะเข้าของนี้อย่างนี้เขาส่งไปนะส่งไปที่ไอ้นู้นไอ้ไอ้โรงพยาบาลอู่ทองก็ไปรับยาที่นู้นทางนี้ส่งไปเช้าเย็นเช้า เย็น ครับ แล้วก็ ใช่ ยายาแก้ เขาต้องกินยาตลอดใช่ไหมคะ คนต้องกินยา ตลอด เช้าเย็น กิน ยาวันละสองมื้อ ยาอะไรที่กินคะ

ตีกองเพลตีกองเพลให้พระอยู่อย่างเงี้ย ตีกองเพลให้พระ
ตกลงตีกองหรือตีละครัง ทั้งกองทั้งระฆังอะ ตีกองทั้งระฆัง
คือเวลาเวลาหมอถามก็บอกหมอตีกลองเพลให้พระ อ่าเพราะฉะนั้นคือถ้าถ้าสมมติ อ่าจ้า
เราบอกเขาว่าเขาต้องไปหาหมอหรือไปโรงพยาบาลเขาจะคุ้นเพราะเขาก็ต้องไปอยู่เรื่อย
เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครั้งนี้เนี่ยที่ฝนต้องมาอยู่ที่สถาบันกรยาเนี่ยนะคะ
ก็คือฝนก็จะรู้ว่าตัวเองเหมือนกับว่าเขาต้องมาหาหมอ ใช่ไหมคะ
เขา เขามีแบบความรู้สึกหรือสีหน้าแววตาอะไรที่แบบแปลกไหมคุณแม่
ไม่มี ดูขัดขืนแบบไม่เอาไม่มามีไหม ไม่มี
ถ้าหมอนัดนี่ไปต้องไปแต่นั้นบอกให้ไปพรุ่งนี้นะเนี่ยถ้าไปหาหมอ
คือกำลังจะถามว่านะตอนนี้เนี่ยคือเขารับรู้แค่ไหน
เพราะว่ามันสามารถเอามาเทียบเคียงได้บางส่วนนะคะบางส่วนนะคะ
สามารถเอามาเทียบเคียงได้ว่าเขารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
เขารู้ไหมว่าก่อนหน้านี้เขาคุยกับใคร
เขารู้ไหมว่าเขาจะพูดอะไรออกไป
คือเขาได้เล่าย้อนให้ฟังไหม

ว่า เขาเขาเคยเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังก่อนหน้านี้ไหมคะ
หนูไปคุยกับตำรวจตำรวจมาถาม
มีคนมาถามอะไรอย่างนี้

มีพี่เข้ามาถามเขาใช้คำอะไรแบบนี้

ไม่มีที่ไม่รู้ว่าจะทักเขาท่าม
ถ้าหากว่าเขาถามนะจะบอกเอง
จะบอกว่าเข้ามาท่ามนู่อย่างนี้อย่างนั้น

เคยมีอยู่ดีเนี่ยสามสิบกว่าปีของเขา
เคยมีมาเล่าไหมว่าใครมาคุยกับเขาบ้าง

ถ้าถามจะพูดตอบอย่างนี้

คือเท่านี้เนี่ยที่ที่พอจะรับรู้ได้ว่าอ้อ
คุณฝนตอนอยู่กับพ่อแม่เป็นแบบนี้นะคะ

คือดิฉันอาจจะใช้คำพูดผิดถูกแก้ได้เลยนะคะ
คือไม่ว่าจะเป็นลักษณะของดาวนซินโดม

เราต้องเรียกเขาว่าเป็นโรคหรือเป็นอาการเด็ก

แล้วก็โรคก้อนเนื้ออ่อนแรงเป็น

ใช่ได้ยินคำนี้ อ่า มีหลายอย่าง มีหลายอย่าง

คุณฝนเข้ารักษณะ คืออย่างนี้ครับ

เขาเป็นสามโรค ก็ถึงโรคพิการทางสติปัญญา สมัยก่อนเขาเรียกว่าปัญญาอ่อน
ก็คือโรค พัฒนาการเรียนรู้ล่าช้านะฮะพิการทางพัฒนาการการเรียนรู้ครับ
คือสอนไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรอย่างนี้
คือ คือปัญญาอ่อนหรือ พิการทางสติปัญญา
ทนายอนัญชัยไปรู้ได้ไงว่าฝนเป็นสามอย่างคะ

แต่พอวันนี้พอผมไปดูเขาเนี่ยนะครับเขาเป็นสามโลกเลยครับ
คือสามโรคเนี่ยคืออย่างนี้ครับผลเนี่ย
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เนี่ยเกิดจากอาการชัก
เมื่อประมาณอายุหกขวบเนี่ยเขาจะชัก
พอชักเนี่ยนะครับชักบ่อยๆเนี่ยนะครับ
ออกซิเจนเนี่ยมันจะไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
พอไปเลี้ยงสมองไม่ทันเนี่ยมันเกิดสาเหตุดาวซินโดรมเอ้ย
ทำให้การพัฒนาการในล่าช้า แล้วก็เรียกถดถอยลงถดถอยลง
แต่จริงแล้วเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับ

คือ ไปเจอฝนเลยแน่ใจว่าฝนมีอาการอยู่หลายอย่าง
ผลตอนนี้ไม่ใช่ผลนี่ไม่ใช่เด็กอายุห้าขวบนะครับ ผลเนี่ยยิ่งกว่าเด็กอายุสองขวบอีก
ไม่คือคือที่ฉันกำลังจะถามว่า เอางี้นะคะเอาความเข้าใจของทั่วไปนะคะ
เราอาจจะเราอาจจะไม่ได้รู้สึก เด็กเด็กออทิสติกเนี่ยจะมองไม่ออกแต่ดาวน์ซินโดรมมองออก
จะบอกว่าถ้าเรามองหน้านะเราจะไม่รู้ ใช่ไหมคะเด็กพิเศษ มองไม่รู้เลยครับ ออทิสติกเนี่ยมันมีแบบ genius เก่งไปเลย
ออทิสติกเทียมก็มีแล้วก็อัจฉริยะก็มี

ฝนมีอาการทุกแบบเลยที่พูดมา
เมื่อสักครู่นี้อยู่ในคนเดียวไม่

ก็ลูกชายผมเนี่ยน้องเหนือเมฆเนี่ยนะครับเป็นสามโรคเลย
ก็คือหมอคือก่อนที่จะออกใบพิการเนี่ยนะครับหมอก็จะต้องมีแพทย์ นะครับ อ่า
ทางการเรียนรู้ออทิสติกเนี่ยมามาวินิจฉัยแล้วก็สอบถามนะครับ
ปรากฏว่าพอติ๊กออกมาเนี่ยเป็นสามโรคแล้วคือหนึ่งพิการทางสติปัญญา ก็คือปัญญาอ่อน อ่า
พิการทางการเรียนรู้ สามออทิสติกติ๊กสามโรคเลย อ่า
แต่ว่าผมเนี่ยไม่ปล่อยให้สามโรคนี้มันเกิดขึ้นมากับลูกชายผมไง ค่ะ
ผมก็เลยทำทุกวิถีทาง เช่น ดนตรีบำบัด อาชาบำบัด วารีบำบัด
ฝึกพูด ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เราฝึก
แล้วก็ฝึกให้มองตาฝึกไปชี้เอ้ยนี่กระต่ายนะ
นี่คือสอนแบบสอนของ
ทีนี้พอไปเจอฝน เอาเท่าที่ทนายอนัญชัยมีประสบการณ์จากน้อง
พอไปเจอผลวันนี้นะครับผมตกใจเลยครับ
นี่ฝนไม่ใช่เด็กอายุห้าขวบตามที่ ท่านผู้การแถลงนี่
นี่มันเด็กอายุสองขวบไม่ถึงสองขวบซะด้วยซ้ำไป
เอาล่ะดิฉันไม่เถียงหรอกตัวเลขห้าหรือตัวเลขสองก็แล้วแต่
แต่อะไรคือสาระสำคัญของพอไปเจอฝนแล้วแล้วเขาเด็ก
เวลาเขามองเราเขามองอย่างนี้

เลือนเลื่อนลอยคือแววตาเขาเนี่ย
ไม่ไม่ได้มีแววตาแห่งความเจ้าเล่ห์

อย่างอย่างฝนเนี่ยนะคะจากประสบการณ์ทนายอนัญชัย
อย่างฝนเนี่ยฝนถือว่าสื่อสารรู้เรื่องไหม

มันชอบทำอะไรซ้ำๆซึ่งคนปกติเขาไม่ทำกันไง
แล้วจริงน้องที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยนะคะจริงสามารถสื่อสารเรื่องที่ ไม่ซ้ำได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีทางเลย ไม่มีทางเลย
อันนี้ทางการแพทย์จากประสบการณ์นะทางการแพทย์นะ
ทางการแพทย์เลยครับมันซ้ำเลยยิ่งซ้ำยิ่งดี
ชอบอะไรที่ซ้ำๆอะไรที่ทำให้เขาซ้ำๆนะครับ
เด็กพวกนี้ก็ทำได้ดีมาก แต่อะไรที่ว่ามีการคิดการไกลอะไรพวกเด็กพวกนี้เขาไปไม่ได้อะ
คือที่ถามละเอียดเนี่ยนะคะเพราะว่าคืออันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะคะ
คือเราเราขอสัมภาษณ์ทางตำรวจนะคะแต่ว่าท่านก็ ท่านยังไม่ให้สัมภาษณ์อ่า
อย่างที่เราได้เห็นข่าวกันนะคะคือตำรวจก็จะค่อนข้างสงวนข้อมูลนะคะ
เพราะว่าก็อยากให้เป็นไปตามกระบวนการและขอย้ำนิดนึงคือจากที่ข่าวออกนะ
จากที่ข่าวออกคือ คือตำรวจก็ เอางี้ รู้สึกว่าโดนชี้นำ เลยเหรอคะ?
เพราะตำรวจก็พยายามอธิบายว่าก็ค่อยๆถามค่อยๆคุยนะคือ คืออย่างนี้ครับ
ตำรวจสะยายโสมเนี่ยรู้จักนายฝนเป็นอย่างดี เพราะว่าเวลามีการเล่นไพ่ตรงไหนนี่นะครับ
ถามในผลเนี่ยในผลพาไปจับเลยนะแถวแถวแถวนั้นนะฮะ เนี่ยจับตรงเนี้ย
คนสะยายสมเนี่ยเขารู้ดีครับ คนที่ สะพังลานเนี่ยเขารู้ดีว่าฝนเนี่ยเป็นคนพาจับ

แล้วแล้วอันนี้ยังไงไปชี้ให้เขาดูซ้ำๆเหรอ ทำไม ทำไมไป ชี้ได้ เขา เขาเป็นคน ซื่อฮะ

แล้วทำไมพาไปชี้ถูกที่ล่ะคุณ
ก็อยู่ในบริเวณนั้น บริเวณที่เล่นใกล้เคียง นอนบริเวณที่เล่น
คือมันมันมันระหว่างช่วงบ้านไปบ้านมาเนี่ยมันไม่ออกนอกเขตนะอย่างนั้นเราก็ไป ถูก อ่าอ่า
นะฮะ ตามหมู่บ้าน นี่เป็นสายให้ตำรวจเหรอ?
ใช่เขาเนี่ยเป็นสายเพราะฉะนั้นตำรวจรู้ดีไง
เมื่อตำรวจรู้ว่า นายฝนเนี่ยเป็นคนที่สติไม่สมประกอบ
ที่เขาบอกนะครับ เขาก็รู้ว่านายฝนเนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ปกครอง นะครับ อืม
เขาสมควรที่จะมาหาคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่อยู่อยู่ปั๊บ จับในฝนไปเลย
แล้วก็พาไปทำอะไรก็ไม่รู้อยู่อีกวันหนึ่งก็พาพ่อไปแล้วก็ไปชี้ทำแผนที่เกิดเหตุ
ประกอบคำรับสารภาพมันไม่ใช่ไง รอบแรก
รอบแรกที่ที่ฝนถูกพาไปกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ทราบเลย

ว่าตำรวจเนี่ย เอารถเขาขึ้นไปใช่ไหมรถจักรยานที่กันที่เขารักเนี่ย ค่ะ
ขึ้นไปทางทางไอ้พี่สาวที่ทางแม่เขานี่ก็ถาม
บอกทำไมไม่เอาเอารถในฝนลงตอนนี้ก็ไอ้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวไปลงที่วัดเดี๋ยวให้มันเดินกลับ
ก็เลยเอาไปเอาไปนู้นเลยรถเอาไปที่โรงพักนู้น
ว่าไม่มาเอาลงให้มัน
คือเด็กพวกนี้เขาจะมีสิ่งของไหนที่เขารักนะเขาจะฝังใจมาก
ฝนเนี่ยฝังใจอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งก็คือรถจักรยานสองล้อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือวิทยุเล็กๆสองชิ้นเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
แล้วขาดไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะแบบไม่เขางอแงเลยครับ
วันที่ไปรอบแรกก่อนนะคะคุณพ่อวันที่ไปรอบแรก พ่อกับแม่ไม่รู้

ว่าคุณฝนเนี่ยไปกับตำรวจไม่รู้ ไม่รู้

เขากลับบ้านผิดเวลาไหมคะวันนั้นหรือตำรวจพามาส่งที่บ้าน

ส่งไม่กลับยังไม่ได้กลับเลย

ตอนนั้นเข้ามาส่งเรื่องไงนี้แล้วก็ผมก็ไปทำงานจำไม่ค่อยได้
คือวันนั้นที่ไปกับตำรวจรอบแรกเนี่ย

ขี่จักรยานกลับมาเองหรือว่าเจ้าหน้าที่พามามามาส่ง
ก็รถจักรยานก็อยู่ป้อมตำรวจนะ

ตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่บ้านตอนที่ฝนกลับถึงบ้านใช่ไหมอยู่ไหม
ก็เข้าไปถามว่า เออ ฝันบ้านป้นไอ้ฝันอยู่นี่เลย

อันนี้เขาก็พูดว่า รถจักรยานอะ
บอกแม่เอาให้เอาลงให้พ่นล่ะ
ยังเขาไม่ให้เอาลงหรอกแม่

ก็เอากระห้องไปอยู่โรงพัก

ยานไม่ได้กลับบ้านวันนั้นแต่ตัวฝนน่ะกลับ
แล้วฝนคุยกับแม่ว่าไปไหนมาคะ

ถ้าหากว่ามันจะถามนะมึงบอกเอง แล้วตอนนั้นแม่รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย

ตอนที่ว่าเอาไปอย่างนี้ก็ไม่พ่อแม่นี่ก็ไม่ได้สนใจ

ก็เข้าไปบีบไปนวดให้ตำรวจนั่นแหละ

แหละคือรอบที่คุณพ่อรับรู้แล้วไปด้วยใช่ไหม
มันจะไปไปที่ตอนนี้มันค่อยไม่ค่อยเห็นมันอะ

ไปมีงานมีอะไรเนี่ยในวัดใน วาเนี่ยมันจะ ไปคุยกันเรื่อย อ่า เข้าใจเข้าใจอะ
ทีนี้รอบแรกเนี่ยที่ตำรวจพาฝนไปเกี่ยวกับเรื่องข่าวนี้

รอบสองเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คดีของน้องสุริผิวเนี่ยที่
สียชีวิตไปเด็กพม่านะแล้วก็ คุณฝนนะครับ
คนไทยที่ทางตำรวจ
ตอนนี้ส่งไปรักษาตัวที่ โรงพยาบาลนิติจิตเวชนะครับ
เพื่อให้แพทย์เขาดูนะ

ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี
ก็ ออกคำสั่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน

กับท่านผู้กำกับสอบสวนเนี่ย
เจ็ดคน คุมการสอบสวน
มีท่านภูมิกับสืบสวนเป็นหัวหน้า
ห้าคน การสอบสวนของเราเนี่ยนะครับ

คือเรา ที่บอกครับเขาอายุสามสิบสองแต่ว่าสมองเขาแค่

ขวบเนี่ยนะ เราเนี่ย ทั้งสงสารนะครับ
และใส่ใจในการสอบสวน กว่าจะสรุปมาได้ถึงวันนี้
มันมีขั้นตอนอะไรมากกว่านี้เยอะแยะ พยานเราสอบไปทั้งหมดตรงนี้
ห้าสิบเก้า ปาก นะครับหลักฐานทั้งหมดเรารวบรวมทั้งหมดนะครับ
ทีนี้ต้องเรียนว่า ทำด้วยความเป็นธรรมกันแล้วกันนะ
ทำด้วยความเป็นธรรมละเอียดรอบคอบนะครับ จริงๆแล้วน้องนะ
จริงๆเลยเนี่ยเหตุมันเกิดที่สิบเจ็ด
กว่าจะเจอศพเนี่ยวันที่ยี่สิบห้าแล้วกว่าจะสอบสวนปากคำเนี่ยมัน
มันจะมันจะพอเดือนอยู่แล้วนะ ธรรมชาติมนุษย์นะน้องนะ
มันไม่มีทางจำได้แล้วว่ามันวันไหนวันไหนวันไหนมันจำไม่ได้หรอกนะ
แล้วที่เอามาให้การส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ไม่อยากจะพูดว่า มันก็ไม่ค่อยตรง
คือเขาก็จำอะไรไม่ได้นะอย่าว่าว่าแต่เขาเลยเราอะ
สิบห้าวันให้หลังเนี่ยเราก็จำไม่ได้แล้วเพราะมันไม่มีเหตุพิเศษอะไรที่เราจะต้องจำได้
เขามาวัดจริงไหมมาจริง นะแต่ช่วงเวลาที่เขาหายไปล่ะใครสังเกตเขาไหมเพราะมันไม่มีเหตุอะไรไง ใช่ไหมอันนี้เราไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าอะไรนะทุกคนมีสิทธิ์สงสัยได้ทุกคนสงสารฝนเราก็สงสาร ตอนนี้ถึงส่งให้แพทย์ รอพอนิติเวช
เขาเป็นคนชี้ว่าถ้าสมองเขาแค่เนี้ย คำให้การเขาวันนั้นน่ะมันมันได้ไหม ฝนเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าคน คนบ้านะ
เขาคนปกติแต่สมองเขาเนี่ยไม่สัมพันธ์กับวัยเขา
เขาอายุสามสิบสองแต่สมองแค่ห้าขวบ

เขาบอกเขาพาน้องไปเล่นพาน้องไปเล่นน้ำ
แล้วเขาก็พาไปชี้ไอ้จุดที่เล่นถูกด้วย
ผมถามว่ามันต้องเป็นกิโลกิโลพาไปได้ยังไง
แปลว่าตอนนี้เราก็ยืนยันว่านายกเองไม่ยังไม่ใช่ผู้ต้องหา
เป็นผู้ต้องหาแล้วครับแต่เราไม่ได้สอบสวน

ซึ่งหมอเนี่ยใช้เวลา สี่สิบห้า วัน นะครับ
ส่งเข้าไปที่นี่ก็ส่งไปตามคำสั่งสาร
สารให้ส่งไปที่นี่นะครับ
แพทย์ ในการสืบสวนในชั้นนี้เรายังไม่พบว่ามีบุคคลอื่นหรือว่าบุคคลที่ต้องสงสัยว่า นอกเหนือจากคนนี้ไม่ไม่ไม่มีเลยใช่ไหมจากการสืบสวนทั้งหมด ไม่มีน้องแล้วก็พี่บอกกับน้องนี้ว่า

มันอีกแปดเปอร์เซ็นต์อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่กับเรา

แต่ที่น้องๆรู้กันทั่วไปเนี่ยนะมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง นะ
ถ้าน้องเห็นร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างพี่ น้องก็ต้องสรุปอย่างพี่นี่แหละ นะ
อันนี้ก็มันเป็นอีกอย่างเนี่ยคือ เขาไม่สามารถ
สมองก็ไม่สามารถที่ต่อสู้กับทางคดีกับเราได้และไม่สามารถตอบโต้กับเราได้
เราถึงไม่อยากพูดอะไรมากไงเราพูดไปปุ๊บเขาโต้เราไม่ได้นี่ให้พ่อแม่
พูดแทนพ่อพูดแทนนั้นเขาโทษเราไม่ได้ และอีกคนที่ตายสองขวบก็เด็กอีก
อย่างนี้นะมันมันหลายอย่างประกอบกันวันนั้นคุยแล้วคุยกับแม่เขาแม่เขาก็อยู่
รักถึงแม้จะอายุมากก็แล้วแต่ อันเนี้ยผม
แต่ขออย่างเดียวว่าการสอบสวนนั้นเป็นธรรมละเอียดรอบครอบ
ถ้าเปิดสำนวนให้ท่านดู ท่านก็เห็นเหมือนเรานี่แหละท่านจะบิดอย่างอื่นไปไม่ได้หรอก
แล้วการสอบสวนเขาทุกครั้งสอบสวนฝนในฐานะที่เป็นพยาน
หรือแม้แต่การสอบปากคำพ่อเขาอยู่ด้วยตลอดเลย
รถจักรยานที่เขาเอารูปถ่ายมาเมื่อวานเนี่ย เราเอามาแล้วมาตรวจดีเอ็นเอ
ไม่ได้เอามาว่าเออทำไมเอามาแล้วผลมันให้การไม่ได้ไม่ใช่เอามาตรวจดีเอ็นเอ
น้องคือทุกอย่างมีคำตอบหมดนะแต่เราไม่ได้ไปโต้ตอบเขาอะไรเขาเนี่ย
ว่าไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรนะเพราะว่า เขารับฟังมายังบอกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง
แต่อีกแปดสิบไปอยู่กับเรา แต่อย่างที่บอกอีกคนก็สองขวบเด็กตาย
อีนี่ก็ปัญญาเท่ากับคนห้าขวบ ไม่มีประโยชน์อะไรต้องไปตอบโต้อะไรอย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไร
แต่ก็ชี้แจงว่า ขอความเห็นใจเราหน่อยกันแล้วกันนะ
เดี๋ยวรอมันสี่สิบห้าวันครบแล้วเนี่ยผลแพทย์ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะแถลงอีกทีนึง
คุณผู้ชมคะที่ทางตำรวจบอกเนี่ยคือเป็นไปตามกรอบกฎหมายที่ให้ไว้นะคะ
วันที่ไปอยู่ที่สถาบันกรยาราชนครินเนี่ยก็คือไปเพื่อให้คุณหมอประเมินนะคะ
แล้วก็ถ้าเอาข้อกฎหมายก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมารอบที่สองที่คุณพ่อไปด้วยนะ
ก็ผมไม่ได้บอกว่าฆ่าไง แต่ผมบอกว่า เขาไม่ได้พา อ่าแล้วก็ อ่า
คือจะบอกว่าพาไปเล่นน้ำเนี่ยก็ไม่ได้พาเหรอ?
ไม่มีทาง เด็กพวกนี้ ถ้าหากว่าเส้นทางไหนขลุกขลัก
มีฝากหนามมีย่าลกชัดไม่ไปเด็ดขาด
แล้วเขาไม่เคยไปเส้นทางนี้เลยแล้วแล้วเส้นทางที่ไปมันคดเคี้ยวเลี้ยว
รถมันหลายแยกหลายซอย ไปก็กลับไม่ถูกผมไปยังกลับไม่ถูกเลย
คุณออกมาแถลงเปล่าเปล่าคุณไปบ้างหรือเปล่า

ไม่อยู่พื้นที่ก็ไปไม่อยู่พื้นที่ก็หลงได้อะฝนน่ะ
เขาเขาไม่ใช่เด็กอายุห้าขวบเขาเด็กอายุสามขวบ
เอาล่ะดิฉันไม่ทราบเลยว่าประเมินว่ากี่ขวบ
แต่ทีนี้กลับมาข้อกฎหมายนิดนึงค่ะทนายนัญชัย
คือตอนนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วก็มีการตั้งข้อกล่าวหาแล้วเรียบร้อย
แล้วก็เป็นคำสั่งสารที่ให้เขาไปอยู่ที่สถาบันที่ว่า
เพื่อให้หมอประเมินนะคะ
คือสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงสมมุตินะคะสมมุติว่าจะสมมุติว่าเชื่อว่าฝนคือผู้กระทำสมมุติ
แต่ยังไงฝนก็ไม่ต้องรับโทษอยู่ดีถูกไหมคะ อ๋อไอ้ฝนตอน
ฝนตอนนี้เนี่ยนะครับ ยังไม่วินิจฉัยว่าเป็นผู้กระทำหรือไม่
แต่เป็นข้อกล่าวหากล่าวหาเขาว่าเป็นผู้กระทำ

แต่แพทย์บอกว่าสติสัมปัญญะของของฝนเนี่ยมีระดับไหน
เป็นไปได้เชื่อถือได้หรือไม่
การไว้เนี่ยมันถูกต้อง ไหมให้การถูกไหมอะไรพวกนี้นะฮะแพทย์จะเป็นคนวินิจฉัย
แต่แต่ที่สำคัญก็คือว่าณตอนนี้เนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานายฝนแล้ว
ว่าในฝนเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิด นะครับ

ไม่รู้หรอกว่าในสำนวนของคุณมีกี่ปากนะครับว่ามีใครบ้าง
เป็นคนพม่ากี่ปากเป็นใครบ้างแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับ
ก่อนที่จะมีการประท้วงกันเนี่ยนะครับพยานทั้งเก้าสิบห้าปากเนี่ย
โดยเฉพาะคนที่สะพังลานเนี่ยไม่มีใครอะ ให้ร้ายฝนหรอก เดี๋ยวนะคะ
ตัวเลขน่าจะห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าปากที่ว่าทางทางตำรวจเนี่ยบอกว่า
ก็มีคนที่ให้การเป็นประโยชน์ต่อฝนด้วยนะไม่ใช่แบบแหมโหมาแบบ
พยานที่มานี่ไปทางฝนหมดเลยนะ คือคือพยานที่ให้ให้การเนี่ย
แปดปากนี่นะครับห้าปากนี่นะครับเป็นประโยชน์กับฝนนี่ไม่ให้การตอนหลังนะ
หลังจากที่เขาสรุปสำนวน ขออนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ประชาชนไปประท้วงนะครับ ถึงจะได้พยานปากอื่นมาแล้ว
แล้วพยานอีกห้าปากนะครับที่ที่มีการสอบกันนี้ว่าฝนไม่ได้อยู่
ผลอยู่ที่วัดแล้วก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับสอบก็สอบไม่ตรงกับที่เขาอยากจะให้การ
สอบเบี่ยงประเด็น ก็สอบว่าเขาเขาอยากสอบแค่นี้ แปลว่าอะไรฮะ
อ่าข้อสอบยาวแค่นี้เขาให้การแค่นี้แต่คุณเอาแค่นี้นิดเดียว
คือไม่อยากให้มันยาวไปใช่ไหมแล้วอย่างเนี่ยพระสองรูป
ที่จริงพระมีประมาณห้าหกรูปเพราะนั่งกินก๋วยเตี๋ยววัน
วันนั้นเนี่ยเป็นการปริวาส พระออกมากินก๋วยเตี๋ยว
พอมีก๋วยเตี๋ยวปั๊บนี่ครับผลก็มากินด้วย นะครับ อะ
พระก็เห็นแต่ว่าพระสองรูปเนี่ย เขาบอกว่าตำรวจไปสอบว่า
เขาบอกเขาไม่เชื่อถือเพราะว่าผลเนี่ยเป็นลูกศิษย์
เขาก็ไม่สอบพระอีก พระก็อยากจะไปสอบ แล้วอย่างนี้ที่คุณพูด
ว่าเป็นธรรมมันเป็นธรรมตรงไหน แต่ทีนี้อาที่ฉันพูดตามที่ทาง
ตำรวจท่านให้สัมภาษณ์ไว้นะคะคือเราไม่ได้เห็นสำนวนทั้งหมด
เหมือนกับเวลามันมี ข่าวอะอะ อ๋อ มันไม่เห็นอยู่แล้วครับ
อีกตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทนายอนันต์ชัยจะมั่นใจได้ยังไงคะ
ว่าตำรวจสอบหรือว่ามีอะไรอยู่ในมือบ้าง คือแค่คุณบอกว่า
ฝนไปชี้สองครั้งนะครับคุณเชื่ออืม
แสดงว่าศักยภาพในการสอบสวนคุณนี่นะครับ ไม่ถูกแล้วครับ
เพราะว่าเด็กพวกนี้เชื่อถือไม่ได้ แต่แต่รอบที่สองที่ฝนไป
กับตำรวจคุณพ่อไปด้วยถูกไหมคะ อ่า ไปครับ
วันนั้นเล่าให้ฟังหน่อยพ่อจ๋าไปทำอะไรมาบ้าง
ไปมามาจากไอ้โรงพักก็เลี้ยวมาเลยพาผมไป
นั่งรถตำรวจนั้นมา พอตอนนี้ต้องไปหนแรกก็พาเลยไปแล้ว จ้ะ

ลงแล้วก็ตำรวจก็ไม่ตามว่าเออซ้ายหรือขวาก็ไม่บอก

กลับมาที่เกิดเหตุแต่ว่าที่เด็กจมน้ำตายหรืออะไรเนี่ยนะ
พอมาถึงนี่ก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายซ้ายเลยอือ
พอไปอีกไปอีกอีกเกลนึงเกลอ้อย

จอดไอ้ที่ว่าเกิดเหตุอะเนินลงเนิน

ก็บอกอันนี้เด็กมันลนตรงนี้เขาก็ไม่ได้ถามว่าเออ

เขาบอกไปนะตรงนี้เลย

คือตอนที่ตอนที่ไปเนี่ยนั่งรถตำรวจไป

แล้วที่บอกว่าเลยนี่คือขับเลยไป
เลยเลยแล้วเลยสองที่นะ
สองที่ที่ยาวไปนู่นกลับอีกนั่นโล่งแล้ว
ไปถึงไอ้ทางตามแท้งไม่ทำนะตำรวจ
บอกว่าซ้ายหรือขวาก็ไม่ท่ามัน

กลับมาก็มามาทางนี้ทางมันมีต้น
เขาจะไปตามคำบอกของฝนใช่ไหมคะ

แต่เขาว่าไปคนแรกนี่ผมไม่ได้ไป
นี่ไปห้นซ่องมันก็รู้แล้ว
ไปซ้ายเลย นั่งไปอือ
ไปสักพักซ้ายเลยอื้อ

พอพอถางเข้าที่ว่าย่าเยอะนั่นแหละ

เดินเลยไปที่ที่ประเทศยังโล่งไปอีกแล้ว
อ่า เลยไปมายืนยืนอยู่ทักพัก

คือถ้าฟังจากคุณพ่อเนี่ยนะคะ

ขวัญสรุปถูกไหมพ่อกำลังจะบอกว่าฝนได้แค่อื้อ

จ้ะฝนไม่ได้พูดว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไป ค่ะ
คือไม่ได้พูดคำอื่นเลยนอกจากอื้อเหรอ?
มีตำรวจบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลย
ก็ไปดูห้นทางมันก็อื้อเลยสิพาไปดูแล้ว

อย่างเดียว ไม่มีพูดซ้ายไม่มีพูดขวา

ไม่ไม่ไม่ ไม่มีพูดว่ากลับก่อน

ไม่ไม่ ไม่มีคำอื่นเลยเหรอ?
ไม่มี มีอื้ออย่างเดียว ทีนี้อ่าทีนี้เอาใหม่เอาใหม่
เป็นไปได้ไหมล่ะก็คุณพ่อไปรอบที่สอง
ก็รอบแรก ก็ฝนเคยบอกกับตำรวจเขาไปแล้ว

เป็นไปได้ถ้าไม่ไปแนะทาง

ก็ตำรวจไปถามเอาอย่างนั้นมันก็บอกตามทิศทาง
ก็ซ้ายเลยบอกบางงั้นอื้อตามมัน

พ่อถ้าสมมุติเอาเท่าที่คุณพ่อรู้จักฝนเนี่ยนะคะ
พ่อคิดว่ารอบก่อนหน้าที่คุณพ่อจะไปด้วย

พ่อคิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าฝนไปบอกทางตำรวจ

ผมว่าว่าตำรวจนั้นจะพาไปดูทาง

ไม่เชื่อลูกไม่เคยไปแบบนั้น
ไม่เคยไปทางไร้อ้อยไม่เคยไปนะ
ทำไมฝนจะไม่เคยไปทางไร่อ้อย

ไป ไปไม่ได้เงินถ้าไปนวดนะไป อ่าไปไม่ได้เงิน

ก็แม่ไม่เชื่อว่าลูกจะ ไปเองอะ

เราจะไปรู้ได้ไงเขาขี่จักรยานคันเก่งของเขาออกไปไม่รู้ว่าเขาจะไปสรุปที่ไหนบ้าง ไม่ไปแน่

เขาเอารถออกไปสนุกของเขาทุกวันเขารถก็เปื้อนอยู่แล้วนะ
ไปสนุกอยู่ตามลาดยางนะออกจากบ้านลาดยาง

ไม่ได้ลงไปลุยใช่ไหมความหมาย ไม่ไม่

เขาชอบเดินเล่นไหมเขาชอบลงไปเดินเล่นไปดูไหมว่าตรงไหนมีอะไร ยังไม่ไป
ต้องเอาสักยานไปนี่ น้ำยังไม่ แตะต้องเลย ไม่ลงไปด้วย
สมมติว่าถ้าเขาเจอน้องรู้สึกมีเพื่อนเพื่อนแล้วก็ชวนกันไป
ชวนกันไปเป็นไปได้ไหมชวนกัน ไปชวน กันเดินไปไปสนุกด้วยกันเหมือนมีเพื่อนอะ ไม่มี ตามบ้าน
ที่อยู่ในสำนวนเรายังไม่ทราบซึ่งมันเป็นคดีปกติที่ตำรวจไม่ต้องบอกเราทั้งหมดนะคะ
ในขณะที่ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ยืนยันแล้วก็บวกกันกับอีกที่ทนายอนันต์ชัยคือมีประสบการณ์จากลูกของตัวเอง
แต่คำถามก็คือว่าคนที่จะชี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ น่าจะอยู่ที่คุณหมอเท่านั้นเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ทั้งตำรวจไม่ใช่ทั้งทนายและก็อาจจะไม่ใช่พ่อแม่ด้วยหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะที่จับใจความได้จากคำตอบของคุณพ่อคุณแม่เมื่อกี้คือเปียกไม่ลงน้ำไม่โดน
กลัวยางรถแตกกลัวมันรั่วกลัวมันรั่วอ่ากลัวเปื้อนด้วยใช่ไหมส่วนพ่อบอกนอกเส้นทางไม่ไปเพราะไปแล้วไม่ได้ตังค์

ทนายอนัญชัยให้สัมภาษณ์ไว้ในในข่าวเหมือนกันนะ
ที่บอกว่าชาวบ้านที่จำวันนั้นได้เพราะว่ามีคนถูกหวยวันถัดมาก็เลยเลี้ยง
ครับ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงพระเลี้ยงฝนด้วย ซึ่ง
แต่มันก็อาจจะเป็นข้อสังเกตได้ไหมคะว่าฝนเขาจะอยู่ตลอดเลยเหรอ
ไม่ฮะพอมากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็กลับไปไง กลับ ไปวัด อะ ซึ่ง

ต้องพระเนี่ยเขาเป็นคนให้การได้ดีที่สุด
ซึ่งเราพยายามเอาพระไปแต่ว่าตำรวจเขาไม่เอา
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอคะว่าถ้าคนใกล้ชิดกัน
คนรักใครชอบพอกันก็จะมีน้ำหนัก
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เด็กหายพอดี

ระหว่างสิบโมงถึงเพลเนี่ยยังตีละครังเพลอยู่เลย
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าช่วงเวลามันก็จะบอกได้ในรายละเอียดใช่ไหมคะ

คุณพ่อคุณแม่มั่นใจลูกชายตัวเองส่วนหนึ่ง
ตำรวจมั่นใจพยาหลักฐานอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เปิดมาส่วนหนึ่ง
แต่สุดท้ายคดีนี้เนี่ยคนที่จะชี้คือหมอคนเดียวป่ะคะ?
เปล่าครับ คนที่จะชี้ก็คือพนักงานสอบสวนพยานอัยการอะไรครับ
แต่ดำเนินคดีไม่ได้นะครับเพราะว่า
ผลเนี่ยไม่อยู่ในสถานะที่จะจะดำเนินคดีได้
หมอต้องออกมาแน่นอนครับว่าฝนเนี่ย เป็นคนไม่ไม่คือเป็นคนปัญญาอ่อนนะครับ ปัญญาอ่อน
ซึ่งความหมายต่อคดีไม่ได้คือ
ความหมายของของผมเนี่ยก็คือว่า ผมเนี่ยไม่ต้องการให้ผลมีมลทิน
ไม่ต้องการว่าสั่งฟ้องแล้วก็จำหน่ายคดี
กว่าฝนจะหายผมไม่ต้องการเช่นนั้น
ผมต้องการให้ฝนเป็นคนที่บริสุทธิ์
คือไม่มีข้อหาติดตัวใช่ไหมความหมาย

คือไม่ได้เกี่ยวกับว่ารับโทษไม่รับโทษขึ้นให้การไม่เกี่ยว

อันนี้คือเป้าหมายของทางคุณพ่อคุณแม่และที่ทนายอนัญชัย

แต่เป้าหมายคือผมผมเป็นคนบริสุทธิ์

แต่ทีนี้อย่างที่เราบอกนะคะวันนี้ตำรวจยังไม่ให้สัมภาษณ์
ซึ่งตำรวจดูแล้วก็จะใช้ใช้อำนาจตามกฎหมายนั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวคงจะได้แถลงข่าวอีกครั้งตอนที่ครบ
ระหว่างนี้สุดท้ายแล้วค่ะเอายังไงทนายอนัญชัยคะ

เพราะผมว่าสัก สี่สิบห้า วันเนี่ยผมจะประกันผล
เพราะว่าอยู่ในระหว่างการวิจัยของแพทย์
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ตามกองปราบ
ผบตรด้วยว่าเออ
เรื่องของผมที่ผมไปยื่นเนี่ยถึงไหนยังไง

ยังไงคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวก็ตามคดีนี้ร่วมกันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจริงแล้วก็ต้องรอฟังตำรวจด้วย

หมดเวลาของรายการค่ะ